เพราะว่าก็นำพาซึ่งน้ำท่วมด้วยนะคะแล้วพอประกอบกับไฟไม่ส่องสว่าง
ไม่มีป้ายเตือนก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่อย่างเช่นที่พัทธลุงคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้รอดตายหวุดหวิดคุณผู้ชมค่ะขับรถกระบะไปกลับรถใต้สะพานข้ามคลอง
ขับขับขับขับไปใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว อ่า
ปรากฏว่าตรงทางตรงนั้นน่ะน้ำท่วมคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวตรงนี้กลับรถได้เหรอเนี่ย
เขาไม่รู้ว่ามันเกิดน้ำท่วมอยู่ข้างหน้า

คือแรกก็ยังเข้าไปได้
แต่พอไปสักพักไปต่อไม่ได้
แล้วที่สำคัญก็คือว่ากระแสน้ำแรงมาก

ก็ปีนหนีขึ้นมาได้หวุดหวิดค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าตรู่ของวันนี้เลยนะคะ
ลุงเนี่ยค่ะจะไปทำงานที่ตำบลท่าแคที่อำเภอเมือง ก็ไปตามถนนเพชรเกษมพัทลุงหาดใหญ่ ปรากฏว่าถึงบ้านต้นมะละกอ
กับตำบลท่าแคตรงนั้นเป็นจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองเนี่ยค่ะแต่ปรากฏว่าคุณเวทนีไม่รู้ว่าข้างหน้ามีน้ำท่วม
เพราะว่าถนนมืดไม่มีไฟส่องสว่างไม่มีป้ายแจ้งเตือนว่าเป็นจุดอันตรายมีน้ำท่วมห้ามรถผ่าน
เธอก็ไปกลับรถตามปกตินี่ขนาดมาทุกวันนะช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไร
กลางเส้นทางระดับน้ำก็ลึกไม่มากแต่ปรากฏว่าพอเธอขึ้นเนินไปอีกสิบเมตร
เครื่องยนต์ดับค่ะ แล้วหลังจากนั้นน้ำมาเลยผัดผัดผัดไหลเข้ามาในห้องคนขับ โอ้โห
คือซัดรถเนี่ยไปติดกับรั้วถนนเนี่ยค่ะโอ้โหนี่ทางแบบนี้เลยนะคะ
มันไปแล้วอะแล้วมันกลับไม่ได้อะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงน้ำก็แรง
คือต้องบอกว่าโชคดีจริงนะคะคุณผู้ชมที่มีรั้ว
ไม่งั้นทั้งคนทั้งรถถูกน้ำซัดจมหายแน่นอนเพราะว่าน้ำไหลแรงจริง
ก็ต้องโทรแจ้งให้คนมาช่วยอะค่ะเอารถขึ้นจากน้ำได้ในที่สุดค่ะ
ตอนลงไม่มีน้ำพอเพราะว่าขี่เข้าไปเรื่อยๆมันมีแบบปริ่มๆมาค่ะ
แล้วมันแล้วก็พอขี่ขี่ไปแล้วมันยิ่งลึกยิ่งลึกไป
แล้วคือมันจะจะถึงทางแล้วค่ะจะถึงจุดหมายแล้วที่จะเลี้ยวอะค่ะ
ก็คือ มันมันลึกไปเรื่อยอะค่ะแล้วพอหนูจะถอยหลังก็ถอยไม่ได้
แล้วก็มันมีน้ำน้ำแทงอะค่ะแทงรถแล้วก็รถลอย
น่ากลัวค่ะตอนนั้นก็คือไปหัวรุ่งพอดีมันมืดมอง
ก็ไม่ค่อยเห็นป้ายอะไรก็ไม่มีเลย โอ้โห อย่างที่บอกนี่ขนาดคุณเวทนีเป็นคนในพื้นที่นะ
ไปตรงนั้นอยู่บ่อย มันเห็นชัดเลยมันไป ภาพมุมสูงเห็นชัดเลย เออว่าว่ามันเป็น

นี่คนขนาดคนไปบ่อย

แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่อะค่ะ

พอไปถึงจุดนั้นเนี่ยกลับก็ไม่ได้น้ำก็พัดแรง
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเอานะคะเนี่ยจุดกลับรถตรงนี้เป็นทางลอดใต้สะพานข้ามคลอง
ซึ่งมักจะน้ำท่วมประจำด้วยถ้าฝนตกหนักนะคะ
แต่ว่าเท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยลงไปในพื้นที่ก็เราจะไม่เห็นสัญลักษณ์ป้าย
หรือไฟส่องสว่างอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอฝากด้วยนะคะคุณผู้
ใครที่ดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงจุดนี้นะคะ
เส้นทางลอดใต้สะพานข้ามคลองนะคะตรงจุดนี้นะคะ
ขอช่วยติดป้ายแจ้งเตือนสักหน่อยนะคะหรือว่าอาจจะต้องมีสัญลักษณ์เตือนอะไรบางอย่าง
ว่าฝนตกหนักตรงจุดนี้จะเป็นจุดกลับรถที่น้ำท่วม อย่าใช้เส้นทางคืออย่างน้อยๆเนี่ยครับ
เขาจะได้ไม่ไปนะคะนี่ค่ะไม่งั้นก็แหมสุ่มเสี่ยงกับการที่จะเกิดการสูญเสียจริงค่ะ